ดีของเสี่ยชัดสายเปย์ครับ ค่ะ

ครับ โอ้โหไปเจอสาวคนนี้ที่ไหนล่ะเนี่ย เออ
นายธนสิทธิ์สุขเกตหรือว่าเสียชัดครับ
ถือเรื่องงามยามดีเก้านาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
เข้าพิธีวิวากับนางสาวทัศนีโฉมงาม

จัดที่บ้านของผู้หญิงครับที่จังหวัดตาก
สินสอดห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท

นี่โอ้โหเหมาะสม

มีหมอทำขวัญชื่อดังของกำแพงเพชรนะ

ไปกล่าวทำพิธีสู่ขวัญให้กับคู่บ่าวสาวด้วยครับ
ชาวบ้านก็มาร่วมงานมาร่วมแสดงความยินดีเป็นร้อยคนเลย
เสียชัดบอกว่าต้องขอโทษแฟนคลับ

เจ้าสาวนะก็ไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไร

ส่วนเส้นทางความรักระหว่าง

แล้วก็คุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือครับ

เสียชัดตัดสินใจใช่แล้วล่ะคนนี้

จึงขอแต่งงานและเตรียมจะทำธุรกิจ

จะทำหน่อกล้วยในกำแพงเพชรด้วยกันด้วยกับน้องออมเขา

กระโดดเกาะฝากระโปรงรถเก๋งอะ ค่ะ

ยังอุตส่าห์ไปหาเข้ามาอีกเหรอ
ไม่ใช่พี่เบิร์ตเขามาอวยพร
มาร่วมอวยพรขอให้เสียชัดมีความสุขครับ
คือโอเคกันแล้ว โอเคกันแล้ว
คุณเกดคุณว่ายังไงบ้างคุณจะอวยพรอย่างไรลองฟังดูฮะ
แต่งงานแล้วเหรอคะยินดีด้วยนะคะ
ที่แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝานะคะ

ต่อจากนี้ก็ขอโวยพรให้มีความสุขมากนะคะ
แล้วก็อย่าลืมรักภรรยาให้มากนะคะ
อย่านอกใจภรรยานะรู้ไหม
อย่ามีสี่มีห้ามีหกนะคะ
ถ้าใครเขาโทรมาขอเงินไปโรงพยาบาล

บ๊ายบาย อ่า
ก็ถือว่าจบลงด้วยดีสำหรับบทสรุปความรักของเสี่ยชัด

ขนาดเสียชัดเขายังแต่งงานแล้วเลย

ไม่รู้ว่าพี่ที่เป็นพิธีกรเมื่อกี้ในงานแต่งงานยัง